สนับสนุนโดยใหม่สแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะครับ
สนับสนุนโตใหม่รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งปลายทางเนี่ยอาจจะไปคนละรูปแบบนะคะแต่ว่าลักษณะที่ต้องสงสัยเนี่ยอาจจะคล้ายกันก็คือเรื่องของการ แสดงความโปร่งใส การรับเงินการนำเงินไปสู่ปลายทางอย่างที่บอกไว้
ซึ่งในเรื่องของกรณีรายการช่องส่องผีเนี่ยจะมีประเด็นทับซ้อน
แล้วก็ตีคู่กันไปอยู่หลายต่อหลายประเด็นด้วยกันนะคะ
ประเด็นใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของเงินน่าจะเป็นประเด็นที่เป็นสาธารณะที่สุดที่
ก็ควรจะมีการตรวจสอบไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับลักษณะของการ รับบริจาคแบบใดนะคะ
เพราะว่าต้องการจะให้มีความโปร่งใสว่าตกลงเงินที่รับไปไปสู่ปลายทางอย่างที่บอกไว้ไหม
ทำไมการรับเข้ามารับเป็นชื่อบุคคลแล้วออกไปเป็นใบอนุโมทนาบัตรในนามบุคคล
สามารถนำไปสร้างประโยชน์ส่วนตัวได้หรือเปล่านะคะ
ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยนะคะทางรายการนะคะก็ได้มีการชี้แจงผ่านทางเพจแล้วพอสมควร
แต่ว่าอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้านะคะไม่ว่าจะเป็นทางพิธีกรหนึ่งในพิธีกร
ซึ่งให้สัมภาษณ์ทางไทยรัฐทีวีไปแล้วนะคะก็คือคุณบ๊วยเชษฐวุฒิเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางทีมรายการเราก็ได้ติดต่อได้พูดคุยกับคุณบ๊วยก็ยืนยันคำเดิมว่าขอให้รายละเอียดทุกอย่างอยู่ในการแถลงข่าวในสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะทางทีมไทยรัฐเองก็ได้พยายามติดต่อประสานงานกับทางทีมรายการ
ก็ยืนยันคำเดียวกันกับผู้ดำเนินรายการว่าต้องการให้เกิดขึ้นในวันแถลงข่าววันเดียวกันนะคะ
ทีนี้ในส่วนของประเด็นอื่นที่นอกเหนือจากเรื่องเงินบริจาคก็คือเรื่องของ ประวัติศาสตร์เนื้อหาที่ถูกบิดเบือนไปเนี่ย
จะมีความรับผิดชอบอย่างไรไหมเพราะว่าก็เคยมีคนท้วงติงแล้วนะคะ
เหนือจากนั้นก็เป็นประเด็นเหมือนกับถ้าพูดภาษาชาวบ้านเราเหมือนกับเป็นประเด็นคลาสสิกที่เรามักจะพูดถึงในลักษณะแบบนี้ว่า
ความเชื่อความศรัทธาจำเป็นต้องไปวิพากษ์วิจารณ์คนเชื่อคนศรัทธาเหรอเรื่องผีเรื่องสางนี่เขาจะเชื่อเขาจะอย่างไรก็อาจจะเป็นเรื่องของเขาไหมนะคะ
ซึ่งหลายต่อหลายประเด็นมันมีความทับซ้อนกันเข้าไปยังไม่รวมถึงเฉพาะบุคคลที่สวยแล้วพุ่งประเด็นไปที่ คุณเรนนี่ซึ่งในทั่วไปจะเรียกว่าอาจารย์นะคะ

เขาเริ่มมีประเด็นเรื่องดราม่าเกี่ยวกับรายการนี้เช่นครั้งแรกที่เห็นเลยเช่นเกี่ยวกับกรณีเรื่องการสวดมนต์ของของโยมเรนนี่เนี่ย
บทสักเคชุมนุมเทวดาเนี่ยแต่มาฟังแล้วก็
ก็คิดในใจเอ๊ะคนที่อยู่ร่วมในพิธีหลายคนน่าจะพอมี
ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมทางทางพุทธศาสนาบ้าง
ทำไมไม่เอกใจหรือว่า ให้ทนฟังโยมเรนนี่
สวดอะไรที่มันผิดผิดเพี้ยนอย่างนั้นได้ยังไง
เรื่องบทสวดมนต์ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสำหรับ
สำหรับคนพุทธไหมคะ แต่มาว่ามันคือในกรณีที่
ที่ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยแต่มาว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่กรณีอย่างโยมเรนนี่ที่เขาอ้างตัวอาจจะ
มีคนนับถือก็ได้เขาอาจจะไม่ได้อ้างเอง
มีคนนับถือเขาว่าเขาเป็นอาจารย์อะไรอย่างนี้
แล้วเขามียานทิพย์เขาเคยตายไปแล้วแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมา
อะไรอย่างเงี้ยคือคุณเห็นอะไรหลายอย่างหมด
คุณเห็นผีเห็นวิญญาณเห็นเปรตสื่อสารกับคนโลกหลังความตายได้
แก่กับเรื่องง่ายแค่การสวดมนต์คุณยังสวดไม่ถูกอย่างนี้
แต่มาว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่มันควรจะต้องมี

อะพอมีคนเข้าไปท้วงติงคุณว่าขอ
เนี่ยมันผิดนะเอากลางบทเลยเอามาจากบทสวดมนต์สิบสองตำนานอะไรอย่างนี้
เอาไปชี้แจงว่าคุณสวดผิดแทนที่จะรับฟังคำติชม
ของคนที่มีความรู้กลับบอกว่า
สวดผิดสวดไม่ถูกอะไรอย่างนี้
คือประเด็นคือตรงที่เขาตัวเขาเองนะคะตัวคุณเรนนี่เอง
คือคิดว่าคนอื่นต่างหากล่ะที่สวดผิดถูกไหมคะ
ทีนี้ไม่ทราบว่าจากการที่เคยท้วงติงค่ะหลวงพี่มีการยืนยันโดยใช้เอกสารและลักษณ์อักษร
หรือว่าที่มาอาจจะต่างที่ผิดกันนิดหน่อยอะไรไหมคะ
มันต่างที่มันผิดกันไม่ได้หรอกคุณจอมขวัญเพราะว่าบทสวดมันเป็นคำสวดบาลี
และต่อมานี่เป็นประเรียนธรรมเก้าประโยคแต่มาจบสายนี้โดยตรง
มาจะไม่รู้ได้ไงว่าบทสวดมันผิดพอมันสวดผิดปุ๊บมันก็เพี้ยน
มันแปลไม่ได้มันไม่มีความหมายถ้าเขายอมรับเขาปรับปรุงมันก็เป็นประโยชน์
ศิษย์ลูกหาเขาฟังมันก็จะได้บทสวดกันให้ถูกต้อง
แต่พอเขาอ้างว่าของเขาถูกมันก็ต้องเกิดการโต้แย้งกันแล้ว
คนที่เชื่อเขาก็จะจำไอ้บทสวดเขาเนี่ยไอ้ที่เขาสวดว่าจักรวาเวพนันตุงอะไรของเขาเนี่ย
คือมันแปลไม่ได้แล้วเขาก็ยังยืนยันจะสวดอย่างนั้น
แล้วก็สวดเสียงอะไรไม่ได้ไม่ได้เป็นตามที่มันควรจะเป็นควรจะสวดเนี่ย
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องเล็กอันนี้เรื่องเล็กน้อยมากนะไอ้เรื่องสวดมนต์เนี่ย
แล้วเรื่องที่ใหญ่กว่าล่ะคะหลวงพี่ เรื่องใหญ่กว่าก็อย่างเช่นอ้างพระเกจิอาจารย์อย่างเงี้ย
อย่างอัตมาเนี่ยนับถือท่านอาจารย์พุทธทาสมาก แล้วใครที่ติดตามอาจารย์พุทธทาสศึกษางานของท่านเนี่ย
จะเห็นว่าอาจารย์พุทธท่านท่านท่านไม่เอาสายนี้เลยนะเรื่องศัยศาสตร์อะไรเนี่ยท่านตำหนิเยอะมาก
ท่านมีบทความมีอะไรเขียนหนังสือไว้เยอะว่าศัยศาสตร์เป็นเรื่องของคนปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่โยมเรนนี่ไม่รู้ว่าไม่เคยศึกษาอาจารย์พุทธทาสหรืออาจจะเคยได้ยินแต่ชื่อ
เพราะว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงก็ไปอ้างมีเทปหนึ่งยมเรนนี่ไปอ้างว่า
เห็นวิญญาณของอาจารย์พุทธธาตุมาแสดงธรรมโปรด อะไรอย่างเงี้ยโปรดเปรตโปรดผีโปรดวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
แต่มาว่าอันนี้มันควรจะต้องถูกตั้งคำถามได้แล้วไม่ใช่ว่าปล่อยให้ทำอะไรแบบนี้
อ้างความเชื่อทางศาสนาอ้างพระเกจิอาจารย์อะไรแบบนี้
ในในส่วนของสิ่งที่ถ้าถ้าจะมองอย่างที่ในส่วนที่เป็นพระสงฆ์มอง
ก็คือจะมองในพื้นที่ของตัวเองซึ่งรับผิดชอบในการเผยแผ่พุทธศาสนาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นบทสวดมนต์ ที่ พุทธประวัติสมมติถ้ามีนะคะการพูดถึงเกจิอาจารย์ที่เคยสอนเอาไว้
ลักษณะแบบนี้เป็นหลักถูกไหมคะซึ่งในในส่วนที่ดีกรีมากที่สุดที่เกิดขึ้นในรายการ
น่าจะเกิดจากตัวคนที่คนอื่นเรียกว่าอาจารย์เรนนี่ถูกไหมคะ
ทีนี้นอกเหนือจากนี้เนี่ยโดยภาพรวมของรายการมีปัญหาไหมคะหลวงพี่

เดี๋ยวเราขอแย้งขอแย้งก่อนเลยขอแย้งก่อน
ดิฉันจะถามหลวงพี่แบบที่ ใช้ ใช้สิทธิ์ส่วนบุคคลว่าจะเชื่อใครจะศรัทธาใครจะบูชาใครเรื่องของดิฉัน
ฉันใช้วิธีนี้ถามนะคะหลวงพี่มีปัญหาอะไรกับรายการนี้
คือคุณจะศรัทธาใครก็ได้สิทธิ์ของคุณเลย
คุณจะเชื่อที่คุณเรนนี่อาจารย์เรนนี่อะไรพูดก็ได้
แต่ ในเมื่อสิ่งที่คุณเรนนี่หรืออ้างตัวเป็นอาจารย์เรนนี่นำเสนอกับสังคม
เรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์ที่มันมีหลักฐานข้อเท็จจริงอยู่
แล้วคุณไปบิดเบือนมันอย่างนี้คุณจะอ้างว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้แล้ว
เพราะคุณก็กำลังอ้างความเชื่ออ้างบุคคลอ้างพระเกจิอาจารย์อ้างถึงพระบูรพมหากษัตริย์ก็มีนะ
แล้วก็มาอ้างเพื่อจะให้มันให้มันดูว่าคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มียานพิเศษสามารถติดต่อกับท่านเหล่านี้ได้
พูดถึงท่านเหล่านี้ได้ทั้งที่คุณไม่มีพื้นฐานความรู้ทางประวัติศาสตร์เลย
จากที่คุณอ้างว่าคุณมียานวิเศษคุณไม่มีความรู้อะไรเลยพื้นฐานเนี่ย
เรื่องพระปีพระนารายเรื่องขุนแผนกับขุนวรวงศาหรือแม้แต่เรื่องล่าสุด
พระเจ้าตักศิลป์ไม่ได้ไม่เคยทรงช้างหรือทรงช้างไม่เป็น
อันนี้มันคือการบิดเบือนประวัติศาสตร์ทั้งหมดและจะมาเห็นว่ามันเป็นความเลวร้ายมาก
ถ้าจะปล่อยไว้อย่างนี้ปล่อยให้คนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์พร่ำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง
คือจริงถ้าเนื้อหาของรายการเป็นเรื่องของของของผีของชีวิตหลังความตาย
ของสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่ วิทยาศาสตร์ พิสูจน์ไม่ได้อันนี้ไม่เป็นไร
แต่ว่าพอเกิดการอ้างอิงเช่นบทสวดถ้าพูดถึงชื่อบทสวดเดียวกันหมายถึงบทสวดเดียวกันต้องถูก
ต้องถูก มีข้อมูลมีหลักฐานมีคำแปล เพราะว่ามีมี
แม้กระทั่งถ้าพูดถึงเกจิอาจารย์เป็นพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เนี่ยนะคะ
คือถ้าพูดถึงสิ่งที่เคยพูดไว้สอนไว้ต้องมีต้องมีเพราะอันนี้ของจริงมีใช่ต้อง
ว่าใช่หรือไม่ใช่ในส่วนของประวัติศาสตร์ก็เช่นเดียวกัน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกับทางงานด้านประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีประเด็นอยู่นะคะ

คือถ้าจะอ้างต้องอ้างแบบให้ถูก

ถ่ายอยู่เจอหมาอยู่อยู่บนเจดีอย่างนี้
แล้วก็ไปอ้างเนี่ยหมาเนี่ยคือพญาเกียรติ
กับชาติมาเกิดมาจุติเพื่อเฝ้าเจดี
หมามันไม่รู้เรื่องเลยมันอาจจะหิวข้าวก็ได้
เห็นคนไปด้อมเดินกันอยู่แถวเจดี

มาว่าเสื่อมเสียนะถ้าคนที่เขาเป็นสายสายของพญาเกียรติเนี่ย
แล้วอยู่ดีบรรพบุรุษเขามาถูกอ้างว่าเป็นหมาเฝ้าเจดีเนี่ย
จะมาว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ขาดความรับผิดชอบ
ถ้าไม่ได้พูดถึงกรณีเรื่องของสิ่งที่สามารถอ้างอิงได้โดยเอกสารหลักฐาน
คนในประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงจะอ้างว่าหมาเป็นเป็นอดีตใครก็ได้
ไม่ต้องไปพาดพิงบุคคลที่เขามีตัวตนจริงทางประวัติศาสตร์
มาเป็นวิญญาณของอะไรอันหนึ่งอะไรก็ได้อย่างเนี้ยมันก็มันก็พอพอพอฟังได้
ถ้าถ้าตัดสิ่งเหล่านี้ที่ต้องต้องมีการอ้างอิงให้ถูกต้องออกนะคะ
เพราะว่าถ้าสมมุติอ้างอิงก็คือมันมันมีสิ่งที่ได้มีการบันทึกไว้นะคะ
เอาล่ะจะชำระประวัติศาสตร์กันกี่ครั้งก็แล้วแต่แต่ว่ามันต้องอ้างอิงให้มันมีมันมีที่มาที่ไป
สมมุติถ้าเราตัดสิ่งเหล่านี้ที่เป็นเรื่องอ้างอิงออกหมดมาถึงเรื่องที่แบบเอาแค่ ช่องส่องผีเนี่ย
เรื่องผีเนี่ยหลวงพี่มีปัญหาไหม ไม่มีเขาจะไปถ่ายไปดูไปด้อมมองมองส่องผีหาผีค้นผีตามสบายเลย
แต่มาไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เมื่อไหร่ถ้าอ้างความเชื่อทางศาสนาอ้างบทสวดมนต์อ้างพระเกจิอาจารย์เนี่ย
อาตมาจะต้องเห็นว่าควรจะต้องออกมาพูดออกออกมาแย้ง อะดิฉันถามใหม่ หลวง หลวงพี่เป็นนักบวชใน พุทธศาสนาหลวงพี่ไม่มีปัญหากับเรื่องความเชื่อเรื่องผีเหรอคะ
ก็มันเรื่องเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้คุณอยากจะไปส่องไปค้นไปหากันเพราะส่องมาไม่รู้กี่ช่องทำไมไม่เคยเห็นช่องไหนเจอผีสักช่องอะ
เขาก็มีส่องกันจนตกบางช่องตกได้ถุนก็มีก็ยังไม่เห็นเจอผีเลยก็ยังจะส่องกันไปอยู่ก็ส่องไปแต่ว่าเมื่อถ้าคุณไปอ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นการบิดเบือนต่อมาว่าไม่ได้มันเป็นความรับผิดชอบที่ต้องมีหรือแม้แต่บางเรื่องก็ควรติงได้เหมือนกันนะเช่นบางทีใช้อุปกรณ์อะไรเนี้ยที่อ้างว่าไอ้ตัวเป็
ก็ยังเอามาใช้อยู่แล้วคนบางทีคนอยู่บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยผู้คนสูงอายุบ้างเด็กเยาวชนที่ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้หลงเชื่อบ้างอาตมาว่าเนี่ยมันก็มันก็สะท้อนเรื่องการขาดความรับผิดชอบแล้วคุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่อะมันไม่ใช่ของที่มันจะส่องผีจริงๆส่องวิญญาณจริงคุณก็ยังเอามาใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ย หลวงพี่ว่าขั้นไหนขั้นไหนที่รับไม่ได้แล้วคือถ้าสมมติรายการนี้ทำเพื่อความเรียนไม่แน่ใจว่าจะใช้คำถูกป่ะนะอาจจะ

แล้วก็ไม่ควรปล่อยให้มันมีอย่างนี้ อันนี้ถามถามเรื่องพื้นฐานเลยค่ะพระมหาไพรวัลย์คือเอ่อถ้าถ้าเป็น พุทธศาสนิกชนเนี่ยคือเป็นพุทธเนี่ยต้องไม่ผีใช่ไหม คุณจะผีก็ได้จะเชื่อเรื่องโลกหลังความตายเชื่อเรื่องวิญญาณก็ได้แต่คุณจะไปปั้นเรื่องเท็จให้มันมาเป็นเรื่องจริงเนี่ยไม่ควรทำทำไม่ได้ควรจะศึกษาให้มันชัดก่อนเช่นบางครั้งไปอ้างว่าคนเราบางชาติเกิดเป็นต้นไม้ก็ได้อย่างเงี้ยคุณไปศึกษามาจากไหนล่ะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ตอนไหนว่าคนเกิดเป็นต้นไม้ได้แล้วคุณเอามาพูด
เอาใหม่ค่ะสมมุติว่าต้นทางเขาจะทำสื่อในลักษณะที่มีเนื้อหาแบบใดก็แล้วแต่นะคะหลวงพี่
แต่ว่าถ้าปลายทางเนี่ยเขาพาคนให้ให้มีความคิดไปในทางที่ว่าไม่สร้างบาปนะคะ
ทำความดี ทำบุญสุดท้ายก็เป็นลักษณะของการทำบุญหรือจะเป็นทำทานบ้างหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ย
ถือว่าพอรับได้ไหมต้นทางมันอาจจะฉูดฉาดหน่อยนะคะแต่ว่าปลายทางเนี่ยไปไปสู่ความมุ่งหมายที่ดีไปสู่กรรมดีอะ
ถ้าเราพูดแบบนั้นก็แสดงว่าเรากำลังยอมรับว่าความจริงความดีกับความจริงเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันไม่ได้
ใช่ไหมคือเวลาถ้าจะอ้างเรื่องทำอะไรดีที่มันเป็นวัตถุประสงค์เป็นเป้าหมายที่ดี
เสนออะไรที่มันเป็นความจริงไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้มันต้องสร้างเรื่องสร้างพอร์ตอะไรที่มันเป็นเรื่องเท็จเรื่องโกหกขึ้นมา
เพื่อจะให้คนหลงเชื่อไม่สนใจว่ามันเป็นความจริงความเท็จแต่ให้คนดูเยอะไว้ก่อน
แล้วก็อ้างว่าสุดท้ายมันจะนำไปสู่ความดีโยมโยมจอมขวัญคิดว่ามันถูกต้องไหม
เหมือนอ้างว่าพุทธเนี่ยนำเสนอเรื่องบาปบุญคุณโทษพุทธแต่วันดีคืนดีทำเหรียญอะไรไม่รู้กอก้อนเป็นปีศาจขึ้นมา
กันเป็นแสนแสนองค์หมื่นองค์ได้คนบูชาอย่างนี้อ้างเรื่องกรรมในพุทธศาสนา
แต่ไปบอกว่าตัวเองสามารถตัดกรรมได้หันกรรมได้แก้กรรมได้อย่างนี้
มันถูกต้องเหรอมันไม่ถูกต้องในเมื่อพื้นฐานเบื้องต้นที่มาไม่ถูกต้อง
คุณจะไปบอกว่าเบื้องปลายที่คุณทำมันถูกต้องแต่มาว่าใช้ไม่ได้
อย่างนี้นะคะถ้าเอาตามที่หลวงพี่พูดมานะคะดูจริงคือก็เป็นประเด็น
ซึ่งไม่ไม่ใช่ของใหม่ในสังคมไทยนะคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีแค่เจ้านี้เจ้าเดียวนะคะ
ที่มีลักษณะของเนื้อหาแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะรายการทีวีที่มีเนื้อหาแบบนี้
ทั่วไปก็มีสำนักก็มีอาจารย์นั้นอาจารย์นี้แม้กระทั่งนักบวชเองบางแห่งก็ทำนะคะ
คำถามคือว่าคนที่ต้องเดือดร้อนที่สุดในเรื่องนี้ ต้อง ต้องสำนักสำนักพุทธ
คือมันไม่จำเป็นต้องโยนให้ใครแต่คนที่ติดตามรายการนี้เขามีสิทธิ์ที่จะพูดถึงรายการนี้
พากษ์รายการนี้ได้ไหมแต่มาว่าเขามีสิทธิ์คือเขาไม่ต้องทำในนามของว่าเขาเป็นตัวแทนเป็นองค์กรเป็นสำนักงานพุทธเป็นกรมการศาสนา
ต่อมาเป็นใช้ในนามปัจเจกเป็นพระรูปหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์รายการนี้ไหมก็มีสิทธิ
ถ้าอัตมาได้ดูได้เสพคอนเทนต์แล้วเห็นว่าคุณสวดมนต์ผิดคุณอ้างพระเกจิอาจารย์ซึ่งอาตมาอาจนับถือด้วย
อาจารย์พุทธธาตุเนี่ยไปอ้างท่านในทางที่ท่านท่านปฏิเสธมาตลอดช่วงชีวิตที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ตมาไม่มีสิทธิวิภาควิจารณ์ต้องมีสิทธิวิภาควิจารณ์การวิภาควิจารณ์เป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคม
ไม่ใช่ว่าต้องไปโยนให้เป็นหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
อันนี้คือโดยทั่วไปเลยคือจริงไม่จำเป็นต้องตรวจสอบในแง่ของหน่วยงานหรือใช้กฎหมายด้วยซ้ำถูกไหมคะ ใช่
คือเมื่อทำเป็นเนื้อหาสาธารณะย่อมจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าดีไม่ดีถูกต้องหรือไม่
โดยเฉพาะถ้ามีการอ้างอิงประเด็นคือแบบนี้ ใช่ไหมคะในใน ใช่ถูกต้อง
ฉันถามเผื่อตอนปลายก็คือว่าถ้าให้หลวงพี่แนะนำคืออะไรที่จะทำให้ปลอดจากปลอดจากข้อสงสัยข้อท้วงติงได้ง่ายที่สุดสำหรับรายการนี้คะ
คุณก็ทำอะไรให้มันถูกต้องสินำเสนออะไรให้มันถูกต้องข้อเท็จจริงอยากจะนำเสนอเหมือนเอาวันดีคืนดีคุณจะไปถ่ายโบราณสถานที่หนึ่งไปศึกษาข้อมูลในสิ่งที่คุณจะพูด
ไม่ใช่นึกถึงว่าอยากจะพูดอะไรก็พูดส่งเดชไปข้อมูล ไม่ต้องพูดถึงประวัติศาสตร์ด้วยนะบางทีบางเรื่องทายกันเนี่ยยังโป๊ะแตกกลางรายการเลย ไปบอกว่าเนี่ยคนตายเป็นคนยังวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ย
แต่ญาติของคนตายบอกว่าไม่ใช่มันคนเป็นคนแก่อะไรอย่างเงี้ยญาติเขาแก่กว่าอะไรเงี้ยไปศึกษาข้อมูลก่อนทำการบ้านให้มันดีให้มันถูกต้อง
เรื่องหนึ่งที่หลวงพี่พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวจะให้อีกหนึ่งท่านเป็นผู้อธิบายก็คือเรื่องของการที่จะมีเครื่องแล้วก็เห็นว่าเป็นเหมือนกับเป็นจุดต่อจุดแล้วลากเส้นแล้วก็จะกลายเป็นให้โครงของโครงร่างของคนนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันกับอาจารย์เจษฎาพักสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่าได้พยายามติดต่อไปที่ทั้งตัวผู้ดำเนินรายการแล้วก็ทางทีมงานนะคะของทาง ช่องส่องผีแล้วเนี่ยนะคะก็ยังยืนยันที่จะมีการแถลงข่าวทีเดียวเลยในสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์นะคะ
เรากลับมาที่อีกหนึ่งท่านนะคะคุยกับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณผู้ชมน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะคะอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะอาจารย์
อาจารย์อยากอธิบายเรื่องอะไรมากที่สุดคะเรื่องเครื่องหรือเปล่าคะ
จริงผมก็คงอยู่ในส่วนของที่มีการใช้เครื่องที่อ้างว่าสามารถตรวจจับจิตวิญญาณได้ครับ
ลักษณะเครื่องพวกนี้มันมีทั่วไปไม่ใช่แค่รายการนี้แต่ต่างประเทศเขาก็ทำเหมือนกัน ค่ะตก
ตกลงที่ตรวจจับได้คือยังไงคะอาจารย์อธิบายว่ายังไงคะ
เขาก็จะเอาเครื่องพวกนี้มาช่วยในการบันทึกนักแสดงนะครับ ว่ามีแสดงกริยาแขนขายังไงบ้าง
ฉะนั้นเวลาเครื่องพวกนี้มันจะมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่จับการเคลื่อนไหวของวัตถุ
เช่นคนแล้วก็มาแปลงเป็นรูปของเหมือนกับโครงกระดูกเราเรียกว่า skeleton บนบนจอภาพ
ปัญหาคือก็จะมีคนที่เอาเครื่องพวกนี้มาใช้ในการอ้างว่าสามารถจับจิตวิญญาณได้เนี่ย
ตั้งแต่ต่างประเทศแล้วนะครับโดยการที่เอาเครื่องพวกนี้ไปถ่ายตามที่ต่าง
ตามต้นไม้ตามรูปปั้นตามที่ต่างๆแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ขึ้นมาเป็นเส้นเหมือนกันนะ
แต่ว่าการที่ ขึ้นมาเป็นเส้นเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันมีผีวิญญาณ อืม
แต่เพราะว่าปัญหาของความแปรปรวนของการตีความของเจ้าเครื่องครับ
มันเป็นตีความทุกอย่างให้พยายามจะเป็นเส้นคนขึ้นมา
มันก็เลยกลายเป็นรูปบิดเบี้ยวมันก็รูปคนมันก็รูปผีหรือว่าเป็นเปรตอะไรอย่างนี้
แล้วคนก็ไปตีความต่อเองครับไปเล่าเรื่องต่อว่าต้นไม้ไม่มีเทวดาต่าง

มันจะโดนทั้งโปรแกรมทั้งตัวการตรวจจับเนี่ยให้เป๊ะเช่นสมมติผมเอาเครื่องรุ่นใหม่ๆหรือว่าโปรแกรมใหม่ๆ
ไปใช้ถ่ายที่ต้นไม้เนี่ย
มันจะไม่โชว์เป็นรูปโครงกระดูกคนขึ้นมาเลยครับ

แล้วก็ง่ายพวกนี้มันก็จะยังตีความ
เห็นต้นไม้มีลายเส้นหน่อยหนึ่ง
คนถือเครื่องขยับตัวนิดนึงมันก็ตีความว่าเป็นรูปคน
มันก็เลยกลายเป็นช่วงแปลกๆขึ้นมาครับ
คือไม่มีอะไรซับซ้อนกว่านี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
คือไม่มีทางเลยที่จะตรวจจับอะไรอะ

ดิฉันใช้คำว่าอะไรอย่างอื่นได้บ้าง
ตรวจจับพลังงานอะอาจารย์

ก็มีพยายามความพยายามใช้วิทยาศาสตร์
เช่นเอามาเครื่องวัดเสียงก็มี
เครื่องวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกับ
ช่นโทรศัพท์มือถือก็มีแล้วเป็นล่าสุดก็ใช้วิธีการแบบนี้
แต่ว่าด้วยเครื่องมันเองครับกลไกมันง่ายมาก
มันแค่อย่างที่ผมเกริ่นก็คือว่ามันวัดการเคลื่อนไหว
เราพยายามจะสร้างเป็นแค่ตัวลายเส้น skeleton ขึ้นมาบนจอ
นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันมันเหมือนแค่การเกิดนำเข้ามา
ก่อนที่คนในรายการหรือคนที่เขาเชื่อเรื่องนี้
พยายามจะเอาตัว skeleton เนี่ยไปเล่าเรื่องอื่นๆต่อมาครับ
อาจารย์เจษฎาคะนอกเหนือจากประเด็นเรื่องนี้
ในคำอธิบายที่อาจารย์พูดถึงการใช้เครื่อง
ที่อาจจะทำให้ถูกเข้าใจได้ว่าเป็นวิญญาณเป็นผีก็แล้วแต่
อาจารย์คิดว่าถ้าพูดถึงตัวเนื้อหารายการ
อาจารย์มีประเด็นไหนที่อยากจะพูดถึงไหมคะ
โดยส่วนตัวผมพยายามจะไม่จะไม่พูดถึงรายการไหนเป็นพิเศษ
ได้ข่าวว่ารายการนี้เขาก็ไปไล่ฟ้องหมินประมาทคนที่ไปว่า
โดยเฉพาะนะครับเลยเลยพยายามจะเซฟตัวเอง

อาจารย์พูดซะดิฉันไม่กล้าถามต่อเลย
อันนี้เป็นเรื่องจริงครับเพราะว่ารุ่นน้องผมที่เขาเปิดประเด็นนี้
คนแรกเนี่ยโดนฟ้องไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ก็น่าน่าห่วงเหมือนกันครับ ทีนี้ผม

จะเป็นเชิงบันเทิงหรือเป็นเชิงศาสนาก็ตาม
แล้วก็เอาเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามาเนี่ย
ซึ่งบางทีมันทำให้ดูน่าเชื่อถือขึ้น

แต่ถ้าเอามาใช้แล้วมาอ้างในมุมที่มันไม่ถูก
ต้องอย่างเช่นกรณีนี้เราดูปุ๊บเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่เนี่ยครับ

ถ้าถ้ารายการจะพูดถึงในมุมอื่น
ซึ่งความเชื่อส่วนบุคคลผีวิญญาณประวัติศาสตร์อะไรเนี่ย

แต่ว่าถ้าเกิดมีใครไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตาม
เอาพวกเครื่องมือพวกนี้มาแล้วก็มาใช้
แล้วโดยการที่อธิบายไม่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์

อาจารย์ในในส่วนของรายการลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าว่าตามวิธีการมองของอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย
คือยังไงลักษณะของรายการแบบนี้ก็ ก็อยู่ใน ก็อยู่ในสื่อได้ถูกไหมอาจารย์
เพราะว่าก็แล้วแต่เราแล้วแต่เราแต่ละคนว่าเราจะเลือกเสพอะไรถูกไหมคะ
ก็ถูกต้องครับฉะนั้นเวลาที่ผมพูดเรื่องนี้

ผมก็จะพยายามให้ข้อมูลในเชิงว่าจริงผมอธิบายได้นะ
มีหลายสำนักสงฆ์ก็มีนะครับที่เอาไปใช้แต่ผมก็พยายามบอกว่าจริงแล้วอธิบายเป็นอย่างไร
ถ้าคนที่เขาฟังแล้วเขาก็อ๋อเขาเข้าใจแล้ว
พวกเส้นพวกนี้พวกการใช้วิธีพวกนี้ไปเนี่ย
มันก็สบายไปแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาก็ยังนับถือศรัทธาอยู่
อะไรอย่างนี้เราก็คงจะไม่สามารถจะไปเปลี่ยนความคิดเขาได้ง่ายครับ
เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์เจษฎาก็จะในส่วนของประเด็นนี้
ก็จะกินพื้นที่แค่กรณีการอธิบายเรื่องของการใช้เครื่องในทางวิทยาศาสตร์
ใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะค่ะ แน่นอนครับแค่นั้นนะครับ
อาจารย์ที่ฉันอยู่ในรายการกับพระมหาภัยวันด้วยนะคะ
เมื่อตอนต้นรายการพระมหาภัยวันก็พูดอยู่หลายประเด็นไปแล้วเหมือนกันค่ะอาจารย์
ค่ะ กับกับหลวงพ่อด้วยครับหลวงพี่ด้วยครับไม่ได้เจอนาน ค่ะค่ะ
ยังไงตอนนี้ขอบคุณอาจารย์เจษฎาก่อนนะคะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะ หลวงพี่มีเพิ่มเติมประเด็นประเด็นเรื่องของการจับติด โครงร่างคนวิญญาณอะไรไหมคะ
มาว่าเนี่ยอย่างที่อาจารย์เจษฎาพูดเนี่ยถูกต้องเลยคือถ้ารู้ว่ามันไม่ใช่
รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ถูกและมันอาจจะทำให้คนเข้าใจผิด
ว่านั่นคือเส้นอะไรเส้นดึงดังเนี่ยมันคือวิญญาณคือผีจริงเนี่ย
ในฐานะที่เรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ก็ควรไม่ควรเอาเครื่องนี้มาออกอีก
มันทำให้สังคมสับสนว่าอ๋อเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องอะไรที่มันจะไปเห็นผีเห็นวิญญาณได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนพูดเดี๋ยวนี้ก็ไปหลงอะไรเรื่องพวกนี้กันเยอะมาก
อะไรถ้าเป็นการส่องผีหาผีดูผี
เราจะคุยกับหัวหน้ากลุ่มงานท่องเที่ยวสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา

กฤษดาเล่าเรื่องให้ฟังหน่อยค่ะยังไงคะที่เห็นเขียนในเฟซบุ๊คอยู่หลายเรื่องทีเดียวที่เกี่ยวข้องกับทางรายการค่ะ
คือประเด็นหลักนะครับคือตอนนี้หน่วยงานแล้วก็คนในพื้นที่ที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่นะครับ
ก็จะมีปัญหาในเรื่องสองเรื่องหลักคือเรื่องแรกคือเรื่องขององค์ความรู้ในพื้นที่
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เรานำมาขายนักท่องเที่ยวเป็นเรื่องหลักๆเลยก็คือการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของโบราณสถานกับโบราณวัตถุที่ได้รับผลกระทบบางส่วนจากการชมรายการนั้นนะครับ
ประเด็นแรกคือเรื่องของวัดกุดีดาวที่เป็นประเด็นขึ้นมานะครับ
คือเหมือนกับว่าทางรายการไปที่วัดกุฎีดาว แล้วก็เห็นยอดเจดีย์หักลงมา ก็มีการไปพูดเหมือนกับว่าอ่าเห็นวิญญาณมาบอกว่าพม่ายิงปืนใหญ่ใส่ยอดเจดีย์หล่นลงมาทับสองแม่ลูกเสียชีวิตเนี่ยครับ
ซึ่งต้องเห็นใจหน่วยงานในพื้นที่ของกรมศิลป์ว่าบุคลากรของเขาเนี่ยค่อนข้างมีจำกัดขณะที่พื้นที่ที่ต้องดูแลเนี่ยค่อนข้างกว้าง
พอมีการนำเอาสิ่งของไปวางบนโบราณวัตถุก็อาจจะเหมือนกับเห็นช้าหรือมีประชาชนไปเห็นก่อนแล้วก็ถ่ายภาพมาก็เกิดเป็นกระแสขึ้นมานะครับ
อย่างคนในพื้นที่พอไปเห็นมันเป็นการเหมือนกับเอาของไปวางไว้บนโบราณวัตถุที่ที่มีความบอบบาง แล้วก็ ต้องต้องได้รับการดูแลรักษาเป็นพิเศษเนี่ยครับ อืม

ส่วนอีกเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่การเข้าไปถ่ายทำรายการในโบราณสถาน
อย่างเช่นวัดกุดีดาวที่นี่แล้วก็วัดกระสาย
แล้วก็เข้าไปถ่ายยามวิการซึ่งจริงแล้วเป็นการทำที่ผิดกฎหมาย
แล้วก็จริงต้องขออนุญาตทางกรมศิลป์เพื่อให้อนุญาตก่อน
เพื่อที่ดูทั้งเรื่องของการแต่งกายเรื่องของบทสคริปต์ในรายการนะครับ
เพื่ออนุญาตแต่ในในในตอนนั้นที่เขามาถ่ายสองที่หลักๆเนี้ย
รับทราบจากทางกรมศิลป์ว่าไม่ได้ทำการขออนุญาตอย่างถูกต้องนะครับ

ซึ่งเรียนขอกลับไปที่เรื่องแรกก็คือเรื่องของวัดกุดีดาวนะคะที่บอกเนี่ยคือ
ตรงกับข้อเท็จจริงตามที่มีหลักฐาน

แล้วก็ทำให้เกิดความ
จะเรียกความเชื่อหรือความเข้าใจผิดก็แล้วแต่
คุณกฤษดาซึ่งจริงแล้วเวลาที่สมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าเกิดว่า
มีสื่อใดก็แล้วแต่ไปไปพูดถึงสถานที่ด้วยประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง
แล้วคนเชื่อแล้วเอาของไปบูชาไปสักการะแบบนี้เนี่ย
คำถามคือก็ไม่ได้เหมือนกันป่ะคะ
ปกติแล้วทางหน่วยงานจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องความเชื่อครับ
ถ้ามีรายการลักษณะเชิงนี้มาเนี่ย
ก็จะช่วยแชร์ด้วยซ้ำเหมือนอยากจะให้คนเข้ามา
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปทำการบ้านเรื่องข้อมูลก่อน
แล้วก็การสื่อสารในรายการก็จะไม่แตกต่างไปจากข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ
อย่างกรณีปกติถ้ามีคนมาบูชาอะไรอย่างนี้ทางกรมศิลป์หรือหน่วยงานรับผิดชอบ
จะจัดพื้นที่ให้วางสิ่งของให้ถูกต้อง
เพราะว่าเราเข้าใจว่าอ๋อมันมีมันมีอย่างมีตำนานเรื่องปู่สมพ่อทรัพย์อันนี้ที่
และเราก็เข้าใจแล้วก็จัดพื้นที่ให้นำสิ่งของไปบูชาได้
แต่อย่างในกรณีเป็นกรณีที่แปลกกว่ากรณีอื่นครับ
คือเป็นความเชื่อที่เราไม่คิดว่าจะมีคนเชื่อ
เพราะมันแปลกแล้วมันผิดไปหมดเลย
แล้วอยู่ดีก็เกิดการวางเอามาวางไว้บนโบราณวัตถุที่ค่อนข้างบอบบางครับ

ซึ่งปกติเรื่องความเชื่อเราไม่อยากไปแตะต้องอยู่แล้วก็เคารพความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
แต่กรณีมันทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบแล้วก็ความเสียหายมากกว่ากรณีครับ ค่ะซึ่ง

เดี๋ยวนะคะคือต่อให้เป็นเป็นการอ้างอิงที่ถูกต้อง
แต่ว่าอย่างไรซะการการจะเอาของไปไหว้ไปเคารพสักการะบูชาเนี่ย
ก็ต้องทำตามที่ทางหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่จัดจัดไว้ให้ถูกไหมคะ

แต่อันนี้อันนี้ที่มีประเด็นคือผนวกเข้าไปว่าเนื้อหาไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงตามประวัติศาสตร์แบบนี้ใช่ไหมคะ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางหน่วยงานที่ฉันเห็นตามข่าวก็คือทางหน่วยงานมีการท้วงติงไปที่รายการแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างหน่วยงานอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ

ทางเขาก็ทำหนังสือราชการส่งไปยังรายการสองฉบับนะครับ
ฉบับแรกเนี่ยจะเป็นการกล่าวถึงเรื่องของการถ่ายทำว่าถ้าเข้ามาถ่ายทำในกรณีเช่นนี้อีกให้ทำดำเนินการขออนุญาตอย่างถูกต้อง
มีเช่นนั้นก็จะดำเนินการตามกฎหมายตามพรบโบราณสถานครับ

เหมือนกับมีข่าวว่าเขาจะไปหล่อพระแล้วเอามาตั้งในโบราณสถานซึ่งยังไม่ได้ขออนุญาตทางกรมศิลป์
จะต้องขออนุญาตอย่างถูกต้องก่อน
สองฉบับหลักๆ ที่ออกไปครับ อืม

เรื่องของการถ่ายทำที่ไม่ได้มีการขออนุญาต

สมมุติถ้ามีรายการใดก็แล้วแต่

ด้วยเนื้อหาลักษณะแบบนี้ในเชิงนี้
กลิ่นอายแบบนี้คำถามคือหน่วยงานให้เข้าไหมคะ

การแต่งกายอะไรบ้างและการสื่อสาร

จะพิจารณาเรื่องนี้โดยเฉพาะ

หรือไม่ได้ไปสร้างความเสื่อมเสียต่อ
ตัวโบราณสถานส่วนใหญ่ก็จะอนุญาตครับ

จากข้อมูลจริงหรือมีการแต่งกาย
ที่ไม่สุภาพหรือสร้างความเชื่อที่มัน

ถ้าสมมุตินะคะเกิดมีสักรายการหนึ่งเข้าไปในสถานที่ขออนุญาตแล้ว
แล้วก็เนื้อหาเนื้อหานะคะเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณเรื่องของผีแต่ว่า
แต่ว่าไม่อ้างอิงสถานที่แค่ใช้สถานที่เข้าไปถ่ายทำ
แล้วก็มีบทพูดเกี่ยวกับเฉพาะเรื่องที่เขามีของเขาจะไปถ่ายทำ

เขาจะมีเจ้าหน้าที่ของกรมศิลป์อยู่ด้วยอย่างน้อย

แต่คำว่าถ้าเกิดว่าคุณถ่ายทำอยู่แล้วไปพูดอะไร

ก็จะเบรกก่อนว่าให้ให้หยุดการ

คือถ้าเกิดว่ามันจะมีการสแกนสองขั้นอย่างต่ำ
ก็คือขั้นแรกคือการส่งให้ดูก่อนอนุญาต
และอีกขั้นหนึ่งคือการที่มีเจ้าหน้าที่คอยประกบดู

ค่ะคุณกฤษฎาคะโดยปกติแล้ว
ในพื้นที่ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้

มีหลายรายการหรือว่ามีสื่อลักษณะอื่น

มาถ่ายทั้งในลักษณะของภาพยนตร์ละคร

เข้ามาด้วยการเคารพสถานที่ถูกต้องครับ อ่าคือตรงตรงพื้นที่นั้นเนี่ยนะคะ
ตอนกลางคืนก็คือคือเขาเรียกอะไรทั้งเปลี่ยวทั้งดูวางเวงอย่างนี้ป่ะคะ
อ่าใช่ครับปกติแล้วกลางคืนเนี่ยจะไม่อนุญาตเลย
ถ้าไม่ได้ขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษกลางคืนเราจะถือว่าการเข้า
วารสารกลางคืนโดยโดยภารการถือว่าเป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักกฎหมายของที่นี่นะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเข้าไปทำอะไรกลางคืนต้องขอทั้งหมด
ค่ะคือเรียนไม่ได้จะชี้โพรงว่าอุ้ยน่าเข้าไปลองจับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะคือคือแค่นึกถึงว่าถ้า
ถ้าเกิดมีสักสื่อหนึ่งจะเข้าไปแล้วเข้าไปโดยไม่ขออนุญาตเนี่ย
คือเพราะอะไรเพราะว่าจริงแล้วก็อย่างที่บอกคือจริงแล้ว
ใครขอก็ไม่น่าจะถูกปฏิเสธนะคะถ้าไม่ได้เข้าไปแล้วแบบ
บิดพริ้วไปจากที่เขาทำทำกันมานะยังไงเบื้องต้นยังไง
ขอบคุณทางหัวหน้ากฤษฎาก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีครับ
หลวงพี่ปิดท้ายหน่อยค่ะ ว่าดีที่สุดหลังจากนี้ก็คือแค่
ก็อาจจะทำเหมือนเดิมได้แค่ไม่โยงอย่างนี้ไหมคะ
แค่ไม่โยงประวัติศาสตร์ไม่โยงเกจิไม่โยงคำสอน
โยงบทสวดแบบนี้ป่ะคะ แต่มาว่าเขาโยงได้แต่ว่าให้โยงโดยเคารพข้อเท็จจริง
โยงโดยนึกอยากจะพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยโดยไม่สนใจว่าสถานที่ที่ไป
คนที่พูดถึงมีที่มามีประวัติศาสตร์อะไรยังไง
มาว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่าอ้างว่าเนี่ยเพราะเขาทำความดี
รายการทำความดีบริจาคนู่นบริจาคนี่แต่ไอ้ความดีหรือการบริจาคของคุณได้โดยมา
ได้มาโดยการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จพูดเรื่องอันเป็นเท็จเนี่ย
มาว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรสนับสนุนแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องและควรจะทำ
คือพูดอะไรก็ได้ที่มันอยากจะพูดโดยอ้างว่าเนี่ยทำเพราะความปรารถนาดี
ทำเพราะไอ้คนสอนรู้จักบาปบุญคุณโทษอย่างนี้ไม่ใช่ อืมอ่า
เหนือจากนี้เนี่ยทางหลวงพี่เคยได้เห็นบทบาทของอาจารย์เรนนี่
เหนือจากรายการนี้ที่แบบอยู่นอกรายการบ้างไหมคะเอ่อเห็นเห็นมีเพจแชร์มาอยู่
เขาก็จะมีสตอรี่ที่ว่าอะไรตายแล้วฟื้นมาอะไรเนี่ยคอหักแล้วก็ฟื้นมา
ซึ่งซึ่งอันนั้นก็ไม่ถือว่าอยู่ในขอบเขตที่เกี่ยวข้องอะไรกับพระพุทธศาสนา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาจะมีสตอรี่ยังไงแต่มาไม่ไม่มีปัญหา
แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าพาดพิงศาสนาใช้ความเชื่อทางศาสนาอ้างเรื่องกรรม
อ้างเรื่องบทสวดอะไรอย่างนี้ต้องทำให้ถูกต้องอย่าเอาศาสนาไปเป็นเครื่องมือสำหรับตัวเอง
ทำให้ตัวเองเป็นคนที่วิเศษมียานพิเศษอะไรอย่างนี้แต่มาไม่เห็นด้วย
ค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปนะคะสุดท้ายแล้วคงต้องรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของทีมงานและก็บวกผู้ดำเนินรายการในต้นสัปดาห์หน้านะคะ
เราก็พยายามติดต่อวันนี้แล้วเช่นเดียวกับสื่ออื่นแล้วก็ทางเครือไทยรัฐเช่นเดียวกันนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะนมัสการหลวงพี่ค่ะ และลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ